คุณผู้ชมครับส่วนคดีนี้ตำรวจเร่งสอบสวนบุคคลใกล้ชิดของผู้หญิงที่รับงานชงเหล้านะครับ
คือไปพบศพเธอลอยอยู่ในน้ำมีรถจักรยานยนต์ด้วยนี่เราต้อง เบลอภาพเอาไว้นะครับ ค่ะ
อยู่ในคลองชลประธาน คือรอบรอบที่เกิดเหตุเนี่ย
คุณผู้ชม ไปเจอของกลางเปื้อนเลือดอยู่หลายรายการเลยนะฮะ

นางสาวฟาริดาอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยเธอเป็นศพ

พื้นที่หมู่หนึ่งตะบนดอนชะเอมอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
สภาพศพเธอสวมยกทรงนะสวมกางเกงขาสั้น
ก็นำร่างขึ้นมาชนะสูตรบนฝั่ง
ห่างจากจุดพบศพประมาณห้าสิบเมตรเนี่ยครับ
รถจักรยานยนต์แบบออโตเมติกหนึ่งคัน
จมน้ำนะฮะอยู่ตรงริมตลิ่งของคลองชลประธาน
กู้รถขึ้นมาตรวจสอบเจอคราบเลือดครับ

ตรวจสอบจุดพบศพยังพบว่าในป่าละเมาะบนฝั่งคลองนะห่างไปห้าสิบเมตร

เปื้อนเปื้อนคราบเลือดอยู่
นอกจากนี้ยังพบหน้ากากอนามัยตกอยู่ด้วย
แล้วก็มีผมตกอยู่กระจุกหนึ่ง
นอกจากนี้ครับเพลิงพักอีกหนึ่งแห่ง
ใกล้กับจุดพบของกลางเนี่ยนะครับ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ไปตรวจพิสูจน์หลักฐานตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
พลตำรวจตรีไพโรธคุ้มภัย
กับชุดสืบสวนสภ.ท่ามะกาท้องที่รับผิดชอบ
เข้าตรวจสอบรอบที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นเรียกสอบบุคคลใกล้ชิดทั้งหมดแล้วนะครับ
หลังจากทราบว่าผู้ตายหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
คาดผู้ตายนะครับเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งวันเหตุเกิดนะครับ
ระหว่างระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันทราบว่าผู้ตายเนี่ยทำงานรับจ้างดูแลผู้สูงอายุด้วยนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็รับจ้างชงเหล้าด้วยซึ่งมีโอกาสรู้จักกับคนเยอะ
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจยังไม่ชี้ชัดไปที่ประเด็นใดประเด็นหนึ่ง
และไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นฆาตกรรมอำพราง
อุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์เนื่องจากต้องรอผลชันสูตรจากสถาบันนิติเวช
ทั้งนี้ได้เรียกบุคคลนะครับใกล้ชิดสอบแล้วก็สอบพยานแวดล้อม
รอบที่เกิดเหตุด้วยโดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่ชอบมามั่วสุม
อยู่ในเพลิงพักไม้ที่ผมว่านี่แหละฮะอันนี้แหละครับอ่าเดี๋ยวรอนะครับ